ทำไมผู้หญิงคนนี้ไปเที่ยวพอกลับมาปุ๊บ

ข้าวกินเข้าไปก็อ้วกออกมา
แล้วก็มีการพูดจาแปลกๆแบบนี้ครับ
มาดูเฉยก่อนเหรอมาดูเฉยก่อนครับ มาดูเฉยๆมาดูเฉยๆไม่ทำอะไร ตัวจริงยังไม่มา มาเย็น ครับ ก็ร่วมจะสองเดือนแล้วเนี่ย ผมก็พาไปหาพระหา เป็นมานานแล้วพี่ คุยกันได้

ไหมเป็นอะไรบอกหน่อยดิ

เสียงของคนที่ถามไปเนี่ยคุณผู้ชม
ไม่ได้ถามแค่ตัวผู้หญิงที่นอนทุรนทุรายอย่างเดียวนะ
แต่เขาเชื่อว่าอาจจะมีอะไรแฝงร่างเธออยู่หรือเปล่า
ผู้หญิงที่นอนอยู่นี่คือคุณกันนิกาบุญเพ็งอายุสี่สิบครับ
เธอเป็นสาวโรงงานก็ทำงานได้ตามปกตินะก่อนอันนี้
แล้วก็เป็นคนร่าเริงสนุกสนานด้วยจากคำบอกเล่าของคนที่ใกล้ชิด
แต่พอไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเมื่อต้นเดือนต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

ตอนแรกเริ่มจากเป็นไข้ก่อนพอเป็นไข้คนที่บ้านก็พาไปหาหมอครับ
หมอก็วินิจฉัยบอกว่าอ๋อคุณกนิกาคุณเป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละ
แต่ต่อมานี่สิอาการ อาการหนักขึ้นนะครับมีชักเกร็งสั่นเหมือนผีเข้า
เดินไม่ได้แขนขาอ่อนอ่อนแรงแล้วกินอะไรเข้าไปก็อาเจียนตลอด
แล้วบางครั้งกรีดร้องเหมือนถูกอะไรเข้าสิงแล้วบอกว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียง
บอกว่ามันจะเอากูไปอยู่ด้วย คนเป็นสามีอย่างคุณพิเอ่อคุณสุพัฒน์สอนกลาง
ก็บอกว่าเคยพาภรรยาเนี่ยไปรดน้ำมนต์แล้วนะอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยครับ
อยากให้หมอปลาเข้ามาช่วยเหลือหน่อยครับ
ให้พระ กินข้าวได้ไหมพี่
ก็บางช่วงก็จะหาย พอกินข้าวแล้วปุ๊บอ้วก มันเหมือนจะ กินแล้วก็อ้วกออกมาครับ
แล้วก็ แล้วก็มีการสั่นเหมือน สั่นเดินไม่ได้อย่างเงี้ย
เขาได้พูดอะไรออกมาไหมพี่ว่าใครมาอยู่ร่างเขาอะไรอย่างนี้เขาบอกไหม
เขาก็บอกว่าเขากูจะมาเอามาเอาร่าง มาเอาร่างมันจะเอามันไปอยู่ด้วย

เขาจะเอาไปอยู่ด้วย ชอบชอบชอบมันชอบร่างมัน

อยากให้หมอปลามามาดูแล้วก็มาเอาเอาเอาผีออกให้นะครับ
อยากให้มาดู อยากให้มาช่วยหน่อย ไปหาพระหาอะไรก็ไม่หาย
ไปหาพระไปหาหมอก็ยังไม่หายครับ

บอกเล่าจากคนเป็นสามีนะ คอมเมนต์คนดูบอกกันเต็มเลยไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า

ขอเข้ามาอะไรหรือเปล่าหรือไปบนบานอะไรหรือเปล่า

ทีมข่าวเลยลองเดินสำรวจในบ้านดูซิมีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่า
ไปเจอกุมารทองฮะ
กุมารทองสามตนซึ่งปู่ของคุณกันนิกาเนี่ยนะคนเป็นคุณปู่เนี่ยบอกว่าอ๋อที่บ้านเนี่ยเลี้ยงกุมารมานานแล้วแต่ไม่เคยมีอาถรรพ์อะไรเกิดขึ้นเลยนะคุณผู้ชม
จะเกี่ยวข้องกับอาการประหลาดที่เกิดขึ้นกับคุณกรรณิกา อยู่หรือไม่นั้นเนี่ยอาจจะต้องรอให้หมอปลา รับงานรับคิวงานแล้วลงมาดูอาการของคุณกรรณิกาหน่อย
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะรายงานให้แน่นอนทางไทยรัฐทีวีครับ